หลังจากที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

แล้วก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุน
พลเอกประยุทธ์จันโอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามตามมาเยอะมากนะคะ
ว่าคลิปนี้สิ่งที่นายอภิษฎประกาศออกมาเนี่ย

แต่ว่าจะยังจับมือกับพักพลังประชารัฐใช่ไหม
หรือโอ้โหจะย้ายฝากไปนู่นเลยพักเพื่อไทย
ทีนี้ก็เลยมีคำถามจากนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ก็มีเสียงตอบโต้มีคำถามมาเลย
จากนายสุเทพเขาลงพื้นที่หาเสียงที่พังงา
เพราะว่านายสุเทพนี่เขาหนุนบิ๊กตู่เต็มที่อยู่แล้ว

ก็เลยพูดถึงนายอภิษฎแบบหนักหน่วงเข้มข้นนะคะ

เป็นนายกเอาทันทีใช่ไหม นี่แสดงว่ามึงอาจอยากจะเป็นนายกมึงลืมผัวกูแค่โทรคาไปแล้วใช่ไหม ผมจะต้องถามคำถามนี้ครับ วันนี้ผมจึงประกาศบนเวทีเลย ใครจะเลือกหรือไม่เลือกพรรครวมพลังประชาชาติไทย ไม่มีปัญหา

ผมไม่ยืนข้างเดียวกับทักษิณ
นี่ถ้าทักษิณเทคะแนนให้เป็นนายกมันเอาอะ

เพราะฉะนั้นผมต้องประกาศจุดยืนผมไม่อยู่ข้างทักษิณ
พรรครวมพลังประชาชาติไทยไม่อยู่กับห้างทักษิณ

ถ้าทักษิณเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้าน
ถ้าอภิสิทธิ์จับมือกับทักษิณเป็นรัฐบาล

แต่ถ้าว่า อภิสิทธิ์กับทักษิณจับมือเป็นฝ่ายค้าน

เพราะฉะนั้นประกาศเลยว่าหนุนประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
คือนายสุเทพชัดเจนตั้งแต่ต้นนะคะ
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี

จะไปอยู่กับพักเพื่อไทย
คือจะไปย้ายฝ้าไปอยู่กับนายทักษิณชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรีเหรอ
หรืออยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีจนลืมไปแล้วเหรอ
ว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะใคร อืม

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะครับ
ได้กล่าวขอบคุณนายอภิษฎที่ประกาศชัดว่าไม่ขอร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย
คือ ตอนถูกถามย้ำกันมากเนี่ย นายอภิษฎก็บอกว่า
นอกจากไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แล้วเขาก็ไม่ร่วมกับพักเพื่อไทยนะ

คุณหญิงสุดารัฐก็เลยบอกว่างั้นก็ขอขอบคุณที่ประกาศชัดว่า
ขอร่วมงานกับพักเพื่อไทยเพราะตัวเองก็ไม่อยากจะร่วมงานกับพักประชาธิปัตย์เช่นเดียวกัน
แต่นายอภิษฎต้องตอบให้ชัดเรื่องไม่ร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์
แต่ไม่ได้ปฏิเสธที่จะไม่ร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
ขณะที่วันนี้ครับนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง

ไปแบบนี้ก็เพราะประชาธิปัตย
จะประกาศตัวเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอน
และไม่ร่วมงานกับพักเพื่อไทยด้วย
แต่ไม่ปฏิเสธที่จะร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่การแทงกั๊กทางการเมือง
ผมก็ขออนุญาตเปรียบเทียบกับคำตอบที่พรรคอนาคตใหม่
ขึ้นเวทีดีเบตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เมื่อถูกถามว่าจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐได้ไหม

ถ้าพลังประชารัฐจะบอกว่าโอเค
เราไม่เอาแล้วสืบทอดอำนาจคอสช.
ไม่เอาแล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
เรายังร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐได้เลย

ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็มีอนาคตใหม่เป็นเพื่อนครับ คือ
คุณอภิษฎเนี่ยก็ยืนยันว่าก็เหตุผลเดียวกันนั่นแหละ

ค่ะแต่ก็หลายคนก็เลยยังมองว่าก็ยังกักอยู่อะ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือเปล่า
ปิดท้ายที่ท่าทีของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ก็โลกโซเชียลเผยแพร่ภาพ

แล้วก็ล่าสุดก็คือมีโพสต์ภาพกินข้าวกลางวัน
แล้วก็มีข้อความว่าของอร่อยไม่จำเป็นต้องแพง
แล้วก็มีแฮชแท็กฉลาดเลือกนะคะ
แล้วนี่ไงเห็นคุณภาคภูมิโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณอะ

คือตอนนี้บิ๊กตู่ก็จะมีภาพใน อิริยบทต่างที่ไม่ใช่แบบดูท่าทีแบบแข็งกล้าวใช่ไหม ใช่
แล้วนี่เขาก็มีผู้ที่ไปทำเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์สวัสดีในวันต่าง

ที่จะส่งแค่ดอกไม้ก็มีพลเอกประยุทธ์อยู่หน้าดอกไม้นิดนึง
สวัสดีวันศุกร์ ค่ะนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะกรณีนายอภิษฎประกาศตัวไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
พลเอกประยุทธ์จะตอบว่ายังไงลองฟังเสียงดูค่ะ
ไม่สำเร็จไง แต่มันขึ้นอยู่กับผู้บัญชาจะให้ให้เจ้าพนักงานจะสั่งให้กลับหรือเปล่าล่ะ ผู้บัญชาดูแล้วมันไม่คุ้มค่าแต่ถ้าผมอยู่ในข้างหน้า ภารกิจแรกถ้าไม่สำเร็จผมก็ต้องทำให้สำเร็จแต่ถ้าเขาเสี่ยงแล้ว ผู้บัญชาข้างหลังเขาเขาพิจารณาแล้วว่ามันเป็นการเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่า

ผมเชื่อมั่นในตรงนี้สายการบัญชาระบบการบัญชาที่ชัดเจน
ไม่รู้บิ๊กตู่แปลนัยยะไปถึงผู้บังคับบัญชาคือแบบไหนอะไรยังไงนะ
เดี๋ยวเขาไปถอดสมการกันนะฮะ